เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าเขาบอกว่าเป็นมิติใหม่แห่งการแต่งงาน
ปัจจุบันยุคนี้สมัยนี้
ผู้ชายไม่ต้องไปสู่ขอแล้ว

เดี๋ยวสาวเขาก็มาขอเราเอง

สนามข้ามนะครับ
เพราะว่าเมืองไทยเฮามันนะครับอาจจะจูเงิน

บรรยากาศมันก็เหมือนงานแต่งทั่วไป

วนขันหมากมาแบบนี้แต่คนที่นำขบวนมา

แล้วเพื่อนเจ้าบ่าวก็คือกั้นประตูรออย่างนี้

มันสลับตำแหน่งกันคุณ ใหม่ เฮ้ย

เอาแต่อย่างนี้ขอขอบคุณภาพนี้ก่อนนะครับ
จากเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าอับแบล อับแบลดอย

ขันหมากที่เนี่ยเขาจัดกันที่ขอนแก่น

อย่างที่ผมบอกมันขันหมากปกตินั่นแหละ
แต่ที่ไม่ปกติคือนำหน้าขบวนมาเนี่ยเจ้าสาว

ในจังหวะที่เจ้าสาวเขาจะเดินผ่านเอาเรียกนะประตู

กั้นอย่างเดียวเลยไม่ถึงวันที่ส่งตัวสักที
มันต้องผ่านด่านนี้ก่อนพิสูจน์รักหน่อยสิ
แต่ละด่านไม่ธรรมดาหรอกบอกให้นะ

โอ้โหแล้วกว่าจะเข้าไปเจอเจ้าบ่าวเนี่ย

ถูกต้องโอ้โหนี่ไงเจ้าสาวสายเปย์

เขาว่าอย่างนั้น เหมือนเห็นตัวเองในอนาคต
ก็ไม่แน่เหมือนกันเดี๋ยวรอดู
บ่าวสาวเป็นใครบ่าวสาวเป็นใครบ้าง คุณผู้ชมครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่

ไปเจอกับเจ้าบ่าวก็คือเขารออยู่ข้างในแล้วนะ
ก็คือนายชะรันทรเคแสงนะครับ
อายุยี่สิบสามปีเป็นเจ้าบ่าว

นางสาวสุวนันบุภามัตนังนะครับอายุยี่สิบหกปี
เจ้าสาวเนี่ยคนนี้แห่มาเลยแห่มาเลย
แล้วตอนนั่งนี่คือนั่งเปิดใจกับผู้สื่อข่าวนะ

เธอเล่าให้ฟังนะครับว่าเธอกับเจ้าบ่าวเนี่ยคบกันมาสามปีแล้ว
แล้วตกลงกันว่าต้องแต่งงานกันเลยนะ
ในปีที่สี่ก็ ครบแล้วนี่สี่ปีรับปริญญาแต่งเลย นะ อืม เออ เดี๋ยวนะรับปริญญาอะไร ไม่ได้เรียนหนังสื อ ศึกษาดูใจ กันสมควรแล้ว อะ ก็สี่ ปี สี่ปีเหมือนกับเป็นการคบหาแล้วก็ดูใจศึกษาเรียนรู้ซึ่งกันและกันครบ สี่ อ่าอ๋อ
ปีรับปริญญาใจ คิดได้ยังไง ผมไม่ได้คิดมีคนบอกในหู เอางี้ละกันคุณผู้ชม เธอนะครับ ไม่คุณไม่ได้คิด

คนที่ถือขันหมากมาสู่ขอฝ่ายชายเพราะว่าก่อนหน้านี้เธอน่ะเข้ามาอยู่ที่บ้านของฝ่ายชายมาก่อนแต่พอจะแต่งงานกันผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็เลยแนะนำว่าเอ๊ะอย่างนี้ละกันให้ฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นคนแห่ขันหมากมาขอฝ่ายชาย
เพื่อเป็นการแกล้
ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเขาก็ตอนแรกก็คิดอยู่นะจะดีเหรอมันแปลกนะ
แต่สุดท้ายก็เห็นดีเห็นงามให้หญิงขอชายก็ดีไม่เหมือนใครดีครับ
เอ้าแบบนี้เจ้าสาวก็เลยเป็นคนถือขันหมากแห่มาที่บ้านของฝ่ายชาย
แต่อย่างนี้เล่าเพื่อความสบายใจ สินสอดทองมั่นเงินจัดงานทั้งหมด ค่ะ
ฝ่ายชายเขาเป็นคนรับผิดชอบ นะ เขาพร้อมจะดูแลฝ่ายหญิงอยู่แล้วนะครับพอพอพอพอพอพอมากเลย อะคุณชารันทรฝ่ายชายบอกว่าตัวเขาเองรู้สึกแปลกเหมือนกันเดี๋ยวไปดูหน้าตาของเจ้าบ่าวแล้ว เขาจะ พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะ เจ้าบ่าวครับคนเอ อคุณพร้อมไหมล่ะคุณชนะ ค่ะ ไหนเจ้าบ่าวอยู่ไหน